นี่เขาบอกว่าไปตามง้อเมียเก่านะครับ
อยู่ที่แปดริ้วฉะเชิงเซาคุณผู้ชม

เพื่อมาชิงตัวเด็กแย่งตัวเด็กออกมาก่อนครับ
ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้ ผมไม่ปล่อย ทำไมไม่ปล่อยอะ ลูกพี่ร้องแล้ว
ปล่อยเอาลูกไปก่อน

สงสารเด็กน้องเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาด้วย อยากให้เรียกตำรวจมาไหม ปล่อยเด็กก่อนพี่ปล่อยเด็กก่อน

นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ใกล้กับโรงงานแห่งหนึ่งแถวอำเภอบางน้ำเปรี้ยว

เนี่ยครับพยายามจะเอาเด็กออกมาแงะงัดออกมา
ก็ร้องไห้นะเพราะว่าตัวยังเล็กอยู่เลยอายุสองขวบ
ร้องไห้ตกใจด้วยนะคะ

นายยนต้อไทยสงฆ์อายุสี่สิบเอ็ดเมาอะเมาเลย
นะแล้วอุ้มลูกชายสองขวบมาง้ออดีตภรรยา
จะแย่งลูกให้ได้แย่งยื้อกันอยู่นาน

แล้วคุมตัวนายนซึ่งพูดจาไม่รู้เรื่อง

กระทั่งนายยนขอกอดลูกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ยอมให้ลูกไปกับอดีตภรรยา

ผู้สูงอายุท่านนี้ดื่มเหล้าขาวไปสองขวด
โอ้โห เยอะนะน่ะสองขวดอะ
ขี่ซาเล้งตกไปนู่นนะครับนู่นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับ

ที่หน้าโรงเรียนนานาชาติริมถนนบายพลาส

มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะ
แต่ว่านอนท่าเอกเขนกสบายใจอยู่เมื่อกี้บนรถซาเล้งน่ะ
ทั้งที่เจ็บนะหน้าผากถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
พอสอบถามก็คล้ายเมาเมานี่แหละครับ
เมาพูดจาวกวนจับใจความได้ว่า

ขี่รถมาจากบ้านเพื่อนจะกลับบ้าน

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักพุ่งตกลงไปตรงนี้สูงตั้งสามเมตรนะฮะ
รู้สึกตัวอีกทีโอ้โหคนยืนล้อมเพียบเลยนะครับ
ก็พยายามจะขี่ซาเล้งกลับบ้านให้ได้
คุณผู้ชมดูตอนไปช่วยหน่อย
แล้วข่อยสิเมียบ้านเนาะ เออ เออก็นั่นแหละเดี๋ยวต้องเอารถ เอาลงก่อนลงก่อนลงอย่ารถก่อนเดี๋ยวรถขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวขึ้นแล้วตายจังขี่ไป บ่มีผู้ใดว่า ตาสิมานอนนี่บ่ได้เด้ ตาย
ยุ่งหลายยุ่งหลาย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะพักไปล่มไหมล่ะ เพราะว่ามันเลี้ยวเอียง
เอาโทรศัพท์ก่อนเอาเล่าคุณแม่ มาตามมาตามมือผมมา

ผมเลือกกินได้ไหม โอเคไหมล่ะ เออ

เคเลยล่ะ โอ้ยพ่อดิ
อายุเจ็ดสิบสองปีพอแล้ว นี่คือหลานเนี่ยครับเศร้ากินเนาะพ่อเนาะ
จริงนะพ่อนะที่บอกจะเลิกแล้วเนี่ย

แต่ว่าพ่อเขาก็ยังไม่ล้มนะ

แต่ว่าเนี่ยจะขี่รถเองกลับบ้านให้ได้

พอเอาจริงนะผมเป็นพยานนะเบิร์ตเป็นพยานนะ